หนุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังย่านบางนาค่ะ
เสียชีวิตปริศนาลักษณะคืออยู่ในห้องน้ำ

ทีนี้ก็เข้าไปตรวจสอบในห้องค่ะว่ามันมีปมอะไรมีสาเหตุอะไร
พบว่ามียาลดน้ำหนักสองขวดที่เปิดแล้วอยู่ด้วยนะคะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในห้องก็พบว่าห้องรก
เสื้อผ้าก็วางไว้ระเกะระกะค่ะมีขยะอยู่ทั่วทั้งห้องเลย
ตรวจสอบในห้องน้ำพบร่างของผู้ชายวัยสิบเก้าปี
เป็นนักศึกษาปีหนึ่งมหาวิทยาลัยย่านบางนาค่ะ
ก็เสียชีวิตในห้องน้ำในสภาพเปลือยกายอยู่แล้วก็นอนคว่ำหน้า
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบสอง ชั่วโมงนะคะ
ทีนี้สองขวดที่คุณผู้ชมเห็นนี้เขาไปเจอบนตู้เย็น
เป็นยาลดน้ำหนักชนิดอันตรายด้วย
เปิดกินไปแล้ววางอยู่แบบนี้นะคะ
จากการสอบถามนายอาทิตยุภากิ่งคนนี้
เป็นเพื่อนของผู้ตายเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าผู้ตายไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะ
แต่ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนก็สังเกตไง
ว่าทำไมผู้ตายดื่มน้ำเยอะผิดปกติเลย
ดื่มน้ำมากวันละประมาณ สี่ ลิตรถึง ห้า ลิตรนะคะ
แวะร้านน้ำกันตลอดเวลาจะไปเรียนหรือว่าอยู่ที่ไหนด้วยกัน

แล้วเมื่อวันอาทิตย์ก็ไปกินหมูกระทะ
ทีนี้เพื่อนบอกว่าผู้ตายเกิดอาการแน่นหน้าอก

พอวันพุธค่ะช่วงประมาณทุ่มครึ่ง
ก็ได้รับสายผู้ตายก็โทรมาบอก

ตอนนั้นเนี่ยเสียงของผู้ตายก็เหมือนกับคนไม่สบายนะ
แต่พอไปถึงที่แมนชั่นก็ติดต่อไม่ได้
ทีนี้ก็เลยไลน์ไปบอกไงว่าถ้าเกิดตื่นมาแล้วเนี่ย
ให้ติดต่อนายอาทิตย์ด้วยก็คือติดต่อเพื่อนด้วยติดต่อฉันด้วยเนี่ยนะ
หรือว่าจะติดต่อหาแม่ด้วยก็ได้
เพราะว่าตอนนี้แม่ก็ติดต่อลูกไม่ได้เหมือนกัน
หลังจากนั้นเพื่อนก็เดินทางกลับที่พัก
โดยที่ทั้งวันเนี่ยไม่สามารถติดต่อคนที่เสียชีวิตคนนี้ได้เลยนะ

ก็เอ๊ะทำไมประตูล็อกจากข้างในล่ะ
เรียกช่างของตึกใช้กุญแจสำรองเปิดประตูเข้าไป
อ้าว นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำ
เบื้องต้นนะคะตรวจสอบก็มีการสอบปากคำเพื่อนของผู้ตาย
หลักฐานในที่เกิดเหตุไปตรวจสอบ
ส่วนสาเหตุการตายจะเกี่ยวข้องไหมกับยาลดน้ำหนักที่กินไปสองขวดนั้น
จะต้องรอผลชนสูตรจากสถาบันนิติเวศอีกครั้งหนึ่งนะคะ